ฟังข่าวเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ยนะคะ ดูอันนี้หน่อยอันนี้กำแพงถล่มลงมาเลย ครับ
ต้องบอกก่อนไม่ได้เกี่ยวกับแผ่นดินไหวนะแต่เหตุการณ์นี้ค่ะ
เด็กชายสิบเอ็ดปีเนี่ยปีนไปไปนั่งห้อยขา ครับ
แล้วปรากฏว่ากำแพงตรงนั้นมันทันหล่มลงมาน้องร่วงกระแทกพื้น
กำแพงเนี่ยมันก็มาทับน้องด้วย ครับ
ชาวบ้านเขาลือกันเกี่ยวกับเรื่องอาถรรพ์
เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังว่าอาถรรพ์อะไรดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชม

อยู่ห้อยขาอยู่แป๊บเดียวเท่านั้นน่ะครับคุณผู้ชมน้องอะ
ร่วงลงมาเลยเพราะว่ากำแพงตรงนี้มันถล่ม แล้วพวกเศษอิด
อะไรพวกเนี้ยค่ะมันก็ร่วงมาทับน้องด้วยอะ แล้วมันลงมาทั้งแผง
คุณนะ ใช่อุ้ยแต่เมื่อกี้พอซูมเข้าไปเป็นเฟรมแคบอะ
สายตาดิฉันไปโฟกัสอยู่ตรงสารพระภูมิคุณผู้ชม เออแต่ตอนแรกผมนึกว่าเด็กๆสองคนที่เป็นผู้หญิงอยู่ข้างๆร้านเนี่ย
ไม่ใช่นะเป็นเด็กผู้ชายที่ปีนคุณแล้วเหมือนกำแพงมันเป็นการก่อสร้างในลักษณะสองท่อน
ค่ะ ใช่ค่ะน้องที่ได้รับบาดเจ็บคือน้องทีอายุสิบเอ็ดปีนะคะ ท่อนบนเนี่ยร่วงลงมาเลยนะฮะ
เรียนอยู่ชั้นปห้า ตอนแรกอะคือน้องอะได้รับบาดเจ็บ น้องได้รับบาดเจ็บนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลหนองปลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
คืนนี้เนี่ยนะคะตอนแรกน้องทีจากในกล้องวงจรปิดนะ
ยืนอยู่หน้าร้านแล้วก็มีเด็กอีกคนนึงกับสุนัขสองตัว
แล้วมันมีจังหวะหนึ่งที่น้องหมาวิ่งหนีขึ้นมา
เข้ามาที่ร้านลูกชิ้นแล้วน้องทีขยับตัวไปอีกมุม
กับหมาอยู่ข้างตรงนี้เด็กผู้หญิงสองคนนะฮะ แต่ทีนี้จังหวะที่น้องทีขึ้นไปปีนกำแพงอะจู่ๆนะกำแพงปูนอะมันก็ร่วงมันก็พังถล่มลงมาค่ะ
ร่างของน้องร่วงลงมากระแทกกับพื้นนะคะคนที่อยู่แถวนั้นเขาก็ตกใจ
ตอนที่กู้ภัยไปถึงน้องทีนอนหงายอยู่ตรงพื้นแล้ว
จังหวะนี้เหมือนกับน้องเขาเอี้ยวตัวด้วยอะคุณ
พอเอี้ยวตัวไปปุ๊บกำแพงชิ้นข้างบนมันก็ร่วงลงมา
ถามว่าอาการน้องเป็นยังไงบ้างน้องมีแผลฉีกขาดที่ขาขวาเป็นแผลใหญ่เลยนะอันนี้
แล้วก็ปวดขามากต้องรีบนำตัวน้องทีส่งโรงพยาบาลค่ะ
แล้วพอไปสำรวจจุดที่เกิดเหตุตรงนี้เป็นแผ่นปูนซีเมนขนาดใหญ่สักแบบประมาณ
คูณร้อยห้าสิบอะค่ะกว้างคูณยาว ใช่ค่ะพอมันมากระแทกพื้นแล้วมันก็แตกเป็นชิ้นๆ ลงมามันยังแตกอะนะฮะ
แบบนี้ ทีนี้ไปถามพ่อค้าขายลูกชิ้นทอดเพราะว่าถือว่าเป็นผู้ใหญ่สุด ที่อยู่แถวนั้นเนี่ยนะคะ ครับ
นายเหรียญทอง คุณลุงเหรียญทองเนี่ยบอกว่าน้องทีเนี่ยนะเรียกให้ลุงเนี่ยจอดรถแล้วก็ซื้อลูกชิ้นทอดกิน
วันนี้น้องทีมาคนเดียวไม่เหมือนกับทุกวันปกติมากับคุณพ่อแล้วระหว่างที่รอน้องทีเขากลัว
กลัวอะไรรู้ไหมกลัวหมา นี่แหละที่บอกว่ามีเด็กอยู่แล้วมีหมาอยู่ไงน้องอะกลัวหมาก็เลยปีนขึ้นไปนั่งห้อยขาอยู่บนขอบกำแพง
ลุงจากสายตาที่ลุงกะดูกำแพงสูงสักเท่าไหร่ลุงบอกว่าประมาณสักสองเมตรได้ แล้วจู่ๆไอ้แผ่นปูนตรงนั้นนะคะมันทรุดตัวมันแตกหลุด ครับ อืม
มาเร็วๆเข้ามาต้องไม่มีใครซื้อกินหรอก อ๋อชอบยืนอยู่บนกำแพง เออก็นั่งบนนั่นแหละ
นั่งข้างสถาน แล้วตอนที่ร่วงลงมาแล้วกำแพงลงมาทำให้ลุงเห็นไหมครับ
ไม่ทันเห็นนะมันนั่ง พอได้ยินเสียงตุ๊บอย่างเดียว
น้องก็จะพฤติกรรมน้องก็จะนั่งแบบนี้ทุกวัน
ก็คือจะอะไรนะ กลัวหมาเนี่ยไง
ก็ไม่กล้าลงมาบางทีเราก็ อ่า อ๋อน้องน้องเขากลัวหมา
เขาก็เลยไปนั่งบนกำแพง นั่งบนกำแพงข้างศาลพระภูมิ อืม
ปกติมากับพ่อวันนี้มาซื้อคนเดียว
เนี่ยลุงก็เห็นเหตุการณ์ก็อธิบายให้ฟังเนี่ยนะคะทีนี้คุณผู้ชม
อย่างที่บอกตอนแรกไว้ว่าชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าเรื่องอาถรรพ์
ถรรพ์อันนี้มันจะเกี่ยวข้องยังไงเราก็ไปถามชาวบ้านเหมือนกัน
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าอ๋อน้องทีเหรอ
น้องทีเขาค่อนข้างจะสนปีนกำแพงปูนเล่นประจำเลย

คือมันมีจังหวะนะในกล้องวงจรปิดเราจะเห็นอีกจังหวะหนึ่ง
น้องทีนอกจากปีนไปนั่งตรงนี้แล้วนะ
นู่นปีนแล้วเหมือนเดินเดินบนกำแพงที่มันสูงกว่า
ข้างสารพระภูมิไปอ้อมลงอีกฝั่งหนึ่งเลยคุณ
ใช่ เออนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ถึงจะเป็นจังหวะ
ที่มานั่งตรงกำแพงนี้แล้วมันเกิดการถล่มเนี่ยนะฮะ
คุณแล้วไอ้ที่เดินแล้วก็ปีนข้ามกำแพง
ชาวบ้านเขาบอกว่าเคยเห็น
น้องทีบางทีกระโดดข้ามสารตายายสารพระภูมิด้วย
ทีนี้ชาวบ้านก็เตือนทีเดี๋ยวระวังนะ

ไปทำพฤติกรรมแบบนี้ไปลบหลู่สารตายายเขา
แล้วชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อว่าเอ๊ะเตือนไปบางทีน้องทีไม่เชื่อหรือเปล่า
ก็เลยกลายมาเป็นเหตุการณ์แบบนี้
ตายายลงโทษให้น้องทีได้รับบาดเจ็บ
อันนี้คือในมุมความเชื่อของชาวบ้านนะคะ
แต่จริงผมว่านะเกี่ยวกับสามอัน

และสามความไม่แข็งแรงของกำแพง
คือดูก็รู้ว่ากำแพงปูนมันแบบมันดูไม่มั่นคงซะเลยอะค่ะ ครับ